ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการบุกเดี่ยวจี้ชิงทองที่ร้านทองเมื่อวานนี้
แถวนนทบุรีเนี่ยแล้วคนก่อเหตุเป็นเด็กนักเรียนหญิงอายุแค่สิบเจ็ดปี
มันสะท้อนอะไรหลายแง่มุมในสังคมในช่วงเวลานี้เหลือเกิน
เดี๋ยวค่อยไล่ไปนะฮะทำไมน้องเขาถึงทำแบบนี้นะครับ
ยังเรียนหนังสืออยู่นะครับแต่มันมีเหตุครับท่านผู้ชมครับ
นี่เป็นช่วงก่อเหตุเนี่ยฮะใส่หมวกมาใส่เสื้อแขนยาว
สักพักนึงเนี่ยยื่นกระดาษให้กับพนักงานเห็นไหมฮะก็ถอยหนีกันแล้ว
บอกเอาเงินและทองใส่ในถุงอย่าเสียงดังชีวิตคือของคุณไม่จำเป็นต้องฆ่ากัน
แล้วเอามีดในกระเป๋ามาขู่นะครับน้องคนนี้อายุแค่สิบเจ็ดนะฮะทุกผู้ชมครับ
บ่ายสามเมื่อวานนี้ ห้างทองเยาวราชกรุงเทพสาขาบิ๊กซีย่านรัตนาธิเบศ
นี่กล้องวงจรปิดที่จับภาพเอาไว้ได้นะครับ คือพอขู่เขาเสร็จก็ให้หยิบทองใส่ถุง
ใช้เวลาอยู่สักประมาณสามนาที ได้ทองคำเรียบร้อยเนี่ย
นี่พนักงานก็รีบหยิบทองใส่ให้นะครับเอามีดมาขู่นะฮะ
คือน้องคนนี้เขาทำไปเพราะเขามีเหตุแต่ทำแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ
น้องมีปัญหาเนี่ยต้องแก้ปัญหาให้ถูกทางนะฮะ
ถ้าไม่อยากมีปัญหาก็ต้องอย่าเอาตัวไปเจอกับปัญหาหรือว่าไปอยู่ในปัญหานะครับ
นี่ฮะได้ทองไปเนี่ยได้ไปเยอะนะครับ
คือทั้งหมดเนี่ยสร้อยคอทองคำหนักเส้นละหนึ่งสลึงเนี่ยสี่สิบสามเส้นด้วยกัน
แล้วก็มีสร้อยคอทองคำหนักสามสลึงอีกห้าเส้น
แหวนทองคำหนักครึ่งสลึงสองวงรวมแล้ว
น้ำหนักทองคำเนี่ยสามสิบกว่าบาทมูลค่าก็สี่แสนได้
มีภาพตอนหนีไปไหมฮะตอนที่ไปตรงหน้าห้างนะครับ
ตอนที่ได้ทองเรียบร้อยแล้ววิ่งไปทางประตูหน้าห้าง
จังหวะตรงนี้นะครับนี่ผู้ชายคนหนึ่งเอาขายื่นสกัดเลย
นี่ฮะ จน คนก่อเหตุเนี่ยล้มลง
แล้วสายตรวจประจำห้างแล้วก็พลเมืองดีก็มาช่วยกันจับตัวไว้นะครับ
พร้อมกับของกลางที่ได้ทองใส่ถุงมาด้วย
นำตัวส่งสพรัฐนาธิเบศ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานค่ะวิ่งมาปุ๊บ
โอ้โหนี่ฮะ คือน้องถูกคุมตัวไปดำเนินคดีนะครับ
เป็นเด็กนักเรียนหญิงวัยสิบเจ็ดปีเท่านั้น
ถูกนำตัวมาสอบปากคำวันนี้ก็ถูกสอบปากคำตั้งแต่เก้าโมงเช้าครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวดูภาพวันนี้ที่สพรัฐนาธิเบสหน่อย
มีเจ้าหน้าที่ของพมจังหวัดนนทบุรีแล้วก็สหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำด้วย
ชั่วโมงได้วันนี้สอบปากคำ
ทางผอโรงเรียนที่น้องเรียนหนังสืออยู่
ก็มาช่วยเหลือดูแลเรื่องของคดีด้วย
นี่นะฮะ น้องก็ถูกคุมตัวมานะครับท่านผู้ชมครับ สมมุติว่าชื่อแป้งก็แล้วกันนะอายุสิบเจ็ดปีนะครับ พันตำรวจ
เอก เมษนนภูมิกับการสพรัฐนาธิเบสนะครับ
บอกว่าจากการสอบปากคำแป้งให้การว่าได้นำเงินมาทั้งหมด ห้าหมื่น บาท
คือเงินห้าหมื่นบาทเป็นเงินประกันของพ่อที่พ่อเสียชีวิต
แล้วเอาเงินห้าหมื่นบาทเอาไปลงทุนเล่นแชร์ออนไลน์ กับเว็บไซต์หนึ่ง
นี่คือสาเหตุของน้องนะครับจุดเริ่มต้น
มีเงินประกันชีวิตของพ่อห้าหมื่นบาท
น้องเอาไปเล่นแชร์ออนไลน์กับเว็บไซต์หนึ่งทีแรกเล่นแค่พันเดียว
ก็เลยหลงเชื่อลงทุนต่อ คือเอาเงินห้าหมื่นบาทลงทุนต่อฮะ
ได้เงินตอบแทนครั้งแรกเนี่ยหกพันบาท
สุดท้ายศูนย์ทั้งต้นทั้งดอกนะครับเว็บไซต์นี้ปิดหายไปฮะ
มันก็เหมือนกับหลายขบวนการ ตอนแรกก็เหมือนกับจะได้อืม
พอหลังหลังลงดอยเยอะเนี่ยมันหนีนะครับทีนี้น้องบอกว่าแม่ของน้องเนี่ย
ป่วยโควิดรักษาตัวอยู่ที่บ้านอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด
แม่ก็ถามมาว่าลูกเงินห้าหมื่นบาทที่พ่อเสียชีวิตเงินประกันชีวิตเนี่ย
มันอยู่ไหนล่ะลูก แป้งบอกว่าแป้งไม่รู้จะทำยังไงครับ
เพราะว่าแป้งเนี่ยต้องหาเงินเพื่อจะเอาไปเข้าบัญชี
แล้วส่งให้แม่ดูว่ามันอยู่ในบัญชี แป้งเลยตัดสินใจก่อเหตุไปจี้ชิงทองครับทุกผู้ชมครับ
เนี่ยฮะแต่งกายมิดชิดปิดบางใบหน้าเขียนกระดาษไปแล้วก็เอามีดไปขู่เพื่อจะเอาทองคำนะครับ
หลังนั้นหลังจากถูกสอบปากคำเสร็จนะครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหานะครับชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธมีดและปิดบังอำพรางใบหน้า
แล้วก็ต้องส่งไปที่ศูนยวชนก่อนนะครับตามขั้นตอนของคดี
เนื่องจากอายุสิบเจ็ดปีนะครับยังเป็นเด็กแล้วก็เยาวชน
ผู้อำนวยการของโรงเรียนก็มายื่นขอประกันตัวนะฮะ
เกรดเฉลี่ยนี่ สามจุดสาม นะครับ
ทำไปคงเพราะว่าเครียดจริงนะ
หมดหนทางจริงตอนนี้สภาพจิตใจดีขึ้น
เอาเป็นว่าเดี๋ยวทางโรงเรียนเนี่ยจะช่วยดูแลให้ในเรื่องต่าง
โรงเรียนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ที่ดูแลลูกไม่ดีเท่าไหร่นะครับ

ก็คิดอะไรแบบเด็กนะครับ
เฉลี่ยเนี่ย สามจุดสาม ประมาณ สามจุดสาม
ทางโรงเรียนก็จะดูแลนักเรียนอย่างดี

ความจริงแล้วถ้าคือมันยังไม่ได้ถึงขั้นแบบหมดหนทางเสียทีเดียวนะฮะ
ถ้าน้องเอาเรื่องนี้มาบอกคุณครูหรือว่าบอกกับคุณแม่บอกกับผู้ใหญ่
เขาก็สามารถพาไปแจ้งความได้นะ ค่ะ
ถ้าถูกหลอกลวงเรื่องของแชร์ออนไลน์อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
จะได้แจ้งความแล้วก็เอาหลักถงหลักฐานเว็บทรงเว็บไซต์ไปไล่ตามตัวไอ้พวกนั้น
เพื่อที่จะได้เอาตัวมาดำเนินคดี

นี่กลายเป็นว่าพอน้องเลือกตัดสินใจทางนี้ก็กลายเป็นกลายเป็นผู้ต้องหาไปเลย
อืมนี่คือข้อความที่น้องเขียนใส่กระดาษ
แล้วก็ยื่นให้พนักงานร้านทองตอนที่ไปก่อเหตุค่ะ
นี่ฮะ ทีนี้ที่เห็นนะฮะตอนที่กำลังจะหนีไปวิ่งหนีไปแล้วก็ถูก สกัดขาไว้อะ
ล้มลงแล้วก็ถูกจับตัวได้
ผู้ชายคนนี้นี่คือพี่เล็กนะครับท่านผู้ชมครับ
พี่เล็กฮะ หรือว่านายสมปองสนนาคนะครับเป็นช่างภาพหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์
นี่ฮะ คือบรรดาสื่อมวลชนโดยเฉพาะสายการเมืองจะรู้จักพี่เล็กดี
อยู่ธรรมเนียบสภาอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
คือพี่เล็กคือคนที่สกัดขาคนก่อเหตุแล้วก็จับกลุ่มตัวไว้ได้นะครับ
เล็กบอกว่าตอนนั้นไปซื้อผลไม้ที่ร้านในศูนย์อาหารแล้วกำลังนั่งกินอยู่พอดี
อยู่ไม่ไกลจากร้านทองนะ
จังหวะนั้นมีคนเดินผ่านร้านทองสองคน เขาก็เดินมาบอกกันว่าสงสัยจะมีเหตุชิงทอง
พี่เล็กบอกเลยเริ่มจับสังเกตแล้วตอนนั้นก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา
เผื่อจะถ่ายภาพใครได้ เห็นคนร้ายวิ่งมาด้วย ตั้งใจจะช่วยจับ
โดยที่ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าคนร้ายมีอาวุธอะไรหรือเปล่า
จะมีปืนมีมีดอะไรเนี่ยยังไม่รู้ไม่รู้ด้วยว่าผู้ชายหรือผู้หญิง
มารู้ตอนที่ เอาขาออกไปสกัดนะตัดขาเขาแล้วก็เขาล้มลงนี่แหละ
มีแม่บ้านของห้างเนี่ยมาจับตัวคนร้ายถึงรู้ว่าเป็นเด็กผู้หญิงนะครับ
ซึ่งก็ไม่ได้มีท่าทีขัดขืนไม่ได้ข่มขู่จะทำร้ายใครยอมให้จับแต่โดยดีนั่นแหละ
เพียงแต่ว่าไม่พูดและไม่ตอบคำถามใครเลย พอรู้ว่าโอ้โหเป็นเด็กผู้หญิง
อายุเพิ่งสิบเจ็ดเป็นเยาวชนพี่เล็กบอกก็เห็นใจนะ แต่มุมนึงมันก็สะท้อนว่า
นี่มันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในสังคมหรือเปล่าทำให้เด็กที่อายุเท่านี้เนี่ยถึงกล้าจะก่อเหตุลักษณะแบบนี้
มาขึ้นไปทับร่างเขาไว้เลย
สามีปัญญาคู่หนึ่งเขาจะสงสัยเขาจะไปซื้อทอง แต่เขาเห็นเขาก็ผิดสังเกตเขาก็วิ่งมาพี่ผมว่ามีการปล้นทองแน่เขามาบอกงี้
พี่ก็บอกว่าเออใช่แล้วล่ะพอดูแล้ว เด็กร้านทองอะมันหยิบทองเป็นขยุ่มขยุ่มไม่ใช่หยิบทีละเส้นนะ
สังเกตพี่ก็นั่งถ่ายรูปตรงนั้นรอจนจนเขาได้ทองสมใจเขาแล้วล่ะ เสร็จแล้วเขาก็วิ่ง วิ่งมาถึงวิ่งมาทางพี่พอดี
มาจะผ่านหน้าพี่แล้วพี่ก็ ยก

ตอนนั้นเราคิดว่าเราจะช่วยอยู่แล้วถูกไหมคะ ใช่ใช่

เห็นแล้วว่าเป็นเด็กเป็นเยาวชน เป็นผู้หญิง ไม่ไม่ตอนแรกเออ

มารู้ตอนที่เขาวิ่งมาพี่กัดขาล้มปุ๊บ
ผมที่เขามวยไว้มันหลุดปิดหน้าเขาพอดี

ใจเขาเด็ดมาก ตอนแรกไม่ได้คิดว่าเป็นเด็กนะ
ท่านผู้ชมครับทีมข่าวของเราได้ภาพ
คือตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเพิ่มเติม
จะเห็นว่าภาพตรงนี้เนี่ย
น่าจะเป็นน้องที่ก่อเหตุอะ ใช่ค่ะตอนเดินเข้ามาก็ใส่อีกชุดหนึ่ง
ชุดสีดำดำ ไม่ใช่ชุดเดียวกันกับที่ก่อเหตุ นี่เห็นไหมฮะ
ไม่ได้ใส่หมวกไม่ได้ใส่อะไรปิดบังใบหน้านะครับ
ผมยาวนะครับปล่อยผมนะครับหลังจากนั้นเข้าไปในห้องน้ำของห้าง
แล้วก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วอยู่ในห้องน้ำเป็นชั่วโมงค่ะ นี่
เป็นชุดที่ใช้ก่อเหตุตอนออกมาโอ้โห
บอกว่ามีลูกค้ามาบอกว่ามีการจี้ชิงทอง
พอมองไปเห็นผู้หญิงก็ไม่แน่ใจเอ๊ะใช่หรือเปล่านะ
คือผู้หญิงเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ยคว้าถุงที่ใส่ทองวิ่งหนี
ตอนนั้นคนก็แตกตื่นกันหมดก็ได้แต่ตะโกนกันให้ช่วยกันจับ
พอรู้ว่าเป็นเยาวชนอายุแค่สิบเจ็ดปีเนี่ยแม่ค้าบอกตกใจมาก
เป็นผู้หญิงเห็นแล้วคือข้างหลังเรามองไปถึงตอนแรกงง
เฮ้ยจี้แล้วทำไมมีผู้หญิงยืนหันหลัง

เพราะว่านั่นก็คือผู้หญิงคนนั้นแหละก็นั่นแหละไปแล้วแป๊บเดียวเองอะ
จนเขาวิ่งถึงบอกโอ้สงสารน้องเขาไม่น่าทำอย่างนี้เลย
เหมือนตัดอนาคตตัวเองอะนะ เขาคงจำเป็นเออเราก็แค่นั้นแหละ
ก็แตกตื่นกันเลยวิ่งกันไม่รู้มาจากไหนเนี่ยนะ
ทีนี้มูลเหตุที่น้องแป้งเขาบอกเรื่องของ
การเอาเงินที่คุณพ่อเสียชีวิตและได้ประกันชีวิตมาห้าหมื่น
เล่นแชร์ออนไลน์แล้วก็ถูกหลอกหมดเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจไปตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของน้องแป้งนะครับ
คือน้องเนี่ยอยู่ที่บ้านซึ่งอยู่แถวดอนเมือง
แต่ว่าพื้นเพเนี่ยอย่างคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่ร้อยเอ็ด
ก็อยู่กับคุณยายนะครับคุณยายก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจดีนะครับ
ลักษณะของการเล่นแชร์ออนไลน์เนี่ยเผื่อน้องหนูจำเอาไว้ด้วยนะฮะ
ผู้ใหญ่ก็ดูไว้เป็นตัวอย่างได้นะครับอย่าไปเชื่อนะฮะพวกนี้นะครับ
ลงออนไลน์แชร์เชออะไรพวกนี้เนี่ย
แล้วเข้ากลุ่มแชร์กลุ่มที่หนึ่งเมื่อกันยายนสองห้า
แต่กลุ่มนี้ปิดไปแล้วระหว่างที่เล่นแชร์ถูกดึงเข้ากลุ่มไลน์อีกนะ
เป็นกลุ่มไลน์นะครับไลน์แบบกลุ่มเปิดด้วยนะครับ
ซึ่งก็มีไอจีที่จะเอาไว้ให้โพสต์ เพื่อให้เหยื่อเนี่ยโอนเงินมาให้
มีรายละเอียดเป็นชื่อของผู้ชายคนหนึ่งพร้อมกับบัญชีธนาคารแล้วก็เบอร์โทร
น้องแป้งเนี่ยโอนเงินไปให้ห้าหกครั้งยอดเงินที่โอนไปรวมห้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะฮะ ค่ะ
คือแสดงว่ามันเอาไปแม้แต่กำไรที่เอามาหลอกตอนแรกนะ
คือน้องบอกเล่นตอนแรกก็เล่นไปพันหนึ่งก่อนแล้วทีหลังเนี่ยเล่นไปอีกห้าหมื่น
แล้วได้ปันมาหกพันกะว่าเดี๋ยวคงได้มาต่อมันปิดหนี
แสดงว่าห้าหมื่นเจ็ดเนี่ยคือเอาไปหมดเลยนะฮะ
ในกลุ่มนี้มีผู้ติดตามมากกว่าพันคนนะครับ
แชร์กลุ่มที่สองประมาณสิงหาคมหกสามปิดไปช่วงหนึ่งเปิดอีกครั้งประมาณกรกฎาคมหกสี่นะฮะ
มีไอจีที่โพสต์ให้เหยื่อโอนเงินเป็นชื่อผู้หญิงมีบัญชีธนาคารมีเบอร์โทร
น้องแป้งกลุ่มนี้โอนไปสองครั้งนะฮะยอดรวม
อีกชื่อนึงเป็นผู้หญิงจำเลขบัญชีไม่ได้โอนไปครั้งหนึ่งประมาณ สองพัน
ราคาตอบแทนที่จะได้เริ่มตั้งแต่ลงทุน หนึ่งพัน ได้คืน หนึ่งพันห้าร้อย ลงทุน หนึ่งแสน
ได้คืนแสนห้าอะไรอย่างนี้
แสดงว่าน้องเนี่ยไม่ได้เล่นแค่ห้าหมื่นจากเงินประกันชีวิตของพ่อ

คงจะเอาเงินส่วนอื่นที่แบบคุณพ่อคุณแม่อาจจะให้เงินดงเงินเดือนระหว่างเรียน
เอามาเล่นด้วยเนี่ยฮะหมดเลยฮะ อืม

โอ้โห คุณผู้ชมคะคือข่าวนี้มันหลากหลายอารมณ์หลากหลายความรู้สึกมากจริงๆนะคะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาทางเพจไทยรัฐนิวโชว์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
คุณผู้ชมบางท่านก็บอกไม่น่าเลยอะสงสารน้องนะ
คือเป็นเด็กผู้หญิงอายุเพิ่งสิบเจ็ดเรียนอยู่ชั้นมหก
แล้วดูลักษณะการก่อเหตุของน้องคุณผู้ชมลองสังเกต

น้องเนี่ยก่อเหตุคือช้ามากปกติหลายข่าวคนร้ายที่ไปจี้ชิงทองอะจะไว
แป๊บเดียวกระโดดข้ามกวาดเงินคือจะก่อเหตุไว
คือน้องด้วยความที่ไม่ได้เป็นคนร้ายแบบมืออาชีพน้องก่อเหตุช้าค่ะ
ค่อยยื่นกระดาษค่อยรอพนักงานร้านขายทองหยิบทองมาใส่ให้
แล้วพนักงานหยิบทองมาวางในถาดเหมือนถาดที่ขายทองอะค่ะ
แล้วน้องก็หยิบใส่ถุงอีกทีแล้วดูค่ะคือก่อเหตุแบบช้านะไม่ได้ไวนะ
นี่นะคะลักษณะการก่อเหตุของน้อง
ทีนี้ทีมข่าวไปที่บ้านของยายนะคะยายของน้องค่ะ
ยายบอกว่ายายขอไม่ให้ข่าวก็แล้วกันไปคุยกับแม่ของน้องแทนก็แล้วกัน
เพื่อนบ้านก็บอกว่าคือน้องเนี่ยมาอยู่ที่บ้านยายกับน้าตั้งแต่เริ่มเรียนชั้นม สี่
เป็นเด็กเก็บตัวไม่ค่อยออกมานอกบ้านเลยไม่มีใครเห็น
เพื่อนบ้านบอกเห็นใจนะที่น้องตัดสินใจมาก่อเหตุแบบนี้
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านของน้องในพื้นที่ตำบลคำนาดีอำเภอพลทองจังหวัดร้อยเอ็ด
แม่ก็ขออนุญาตไม่ให้ข้อมูลแม่เพิ่งรักษาโควิด สิบเก้า หายได้แค่สองสัปดาห์
แล้วปัญหาก็มารุมร้าวอีกแม่บอกแค่ว่าลูกสาวแม่เป็นเด็กดีจริงนะ
ไม่ใช่พูดแบบเข้าข้างลูกตัวเองลูกสาวเป็นเด็กดีเรียนเก่ง
แล้วไม่เคยมีพฤติกรรมเสียหายอะไรมาก่อนเลยไปอยู่กับยายได้ประมาณสองปี
จากการสอบถามเพื่อนรุ่นน้องของน้องแป้งที่เป็นผู้ก่อเหตุนะคะ
เพื่อนรุ่นน้องบอกว่าแป้งเป็นคนนิสัยดีพูดน้อยรักเพื่อน
เพื่อนก็รักแป้งมากเนี่ยค่ะเพื่อนผีน้องที่เรียนด้วยกันเนี่ยก็รักนะ
พี่น้องในกลุ่มบอกว่าก็คือเจอกันล่าสุดประมาณสักเดือนเมษายน
แป้งอะเคยโชว์ยอดเงินเข้าบัญชีครั้งละหมื่นบ้างสองหมื่นบ้าง
แล้วแป้งก็บอกเพื่อนว่าเนี่ยเล่นเกมออนไลน์แล้วได้เงินมา
เอาเงินไปซื้อขนมซื้อน้ำเลี้ยงเพื่อน

พอเพื่อนเห็นข่าวนี้เพื่อนบอกเลยว่าสงสารน้องมากเลย
อยากฝากเตือนทุกคนเลยเรื่องของการเล่นพนันออนไลน์เลิกเถอะ
เพราะมันไม่ดีต่อใครเลยควรจะมุ่งมั่นตั้งใจเรียนน่าจะดีกว่า
เป็นเด็กดีเขา เรื่องของพนันออนไลน์ตรงนี้เรารู้ไหม ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้ค่ะ เคยค่ะเป็นบางครั้งตอน ค่ะตอน เห็นตังเข้าบัญชีเขาเยอะค่ะ หมื่นสองหมื่นค่ะ เคยเห็นเขาเล่นไหม เขาเคยพูดให้ฟังไหม อืม หมื่นสองหมื่นนานหรือยังที่ที่ ที่เห็น เป็นล่าสุด ประประมาณปิดเทอม ล่าสุดค่ะใจหายค่ะ เพราะว่า สงสารพี่ค่ะ
เรื่องของการเล่นออนไลน์
น่าจะเกี่ยวกับการเล่นเพราะว่าไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นพี่เขาเป็นอย่างนี้เลย
ก็สงสารพี่เขาค่ะ ฝากค่ะ เพราะว่าถ้า ให้ให้เลิกให้พากันเลิกเล่นนะคะ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่น้องทำมันก็เป็นความผิด
ตามกฎหมายน้องก็ต้องถูกดำเนินคดี

สิบเจ็ด ก็จะเป็นในส่วนของสารเยาวชนและครอบครัวนะคะ
ก็อาจจะมีลักษณะของการลดหย่อนผ่อนโทษลงได้บ้างนะคะ
แต่นี่มันเป็นอุทาหรณ์สำคัญจริงนะ

เรื่องของการเล่นพนันออนไลน์หรือแชร์ออนไลน์

และอีกหนึ่งอารมณ์ความรู้สึกของคดีนี้ข่าวนี้ก็คือ

จำไว้เลยนะฮะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ครับ
ไอ้พวกแชร์ลูกโซ่แชร์ออนไลน์อะไรพวกนี้
โอ้โกงหมดนะฮะ ครับ ค่ะ